เป็นความเข้มข้นนะครับฤดูกาลของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ส่งสัญญาณแล้ว
คือตอนนี้บอลไทยยังไม่ตกรอบข่าว นี้ก็เลยยังไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ ค่ะ
แต่ว่ามีกระแสมาแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ครับ
คนปัจจุบันที่จะหมดวาระวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
มีการให้ข่าวกับทีมงานว่าจะเปิดตัวสภากรรมการนะครับ
ในช่วงบ่ายนะติดตามกันได้เลย
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคุณวรวีซึ่งเป็นคู่แข่งลงท้าชิงตำแหน่งเนี่ย
เพื่อเตรียมในการจัดงานแถลงข่าวในช่วงบ่ายเหมือนกัน
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นประเด็นเรื่องของอะไรครับ

ก็นัดหมายกับสื่อมวลชนนะครับแล้วให้ติดตามข่าวสารนี้กันด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวจะนัดแถลงข่าวพูดถึงความพร้อมของการเปิดตัว
สภากรรมการแล้วก็อุปนายกนะครับ
โดยคาดว่าทีมงานส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นชุดเดิม
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่บางตำแหน่งเท่านั้น

แต่ถ้าเกิดว่าเดินทางมาจริงแล้วมีประเด็นที่อยากจะพูดคุยเนี่ย

สำหรับเรื่องการแถลงข่าวที่ทางฝั่งคุณวรวีแจ้งเอาไว้เนี่ยนะครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับเพราะว่ามาเลเซียเนี่ย
เวลาท้องถิ่นเขาจะเร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมง

เรื่องของรายละเอียดในการแถลงข่าวว่า

น่าจะสนุกเลยครับเข้มข้นสำหรับการเลือกตั้งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์